รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ
นาทีอย่างนี้ไปนะครับเป็นหกสิบนาทีของความอัศจรรย์นะครับ
สิบนาทีของความเชื่อกับรายการมูไนท์ มูเต ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เรื่องราวของมูไนท์ในค่ำคืนนี้นะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าพ่อค้าแม่ขายคนทำธุรกิจต่างๆต้องสนใจดูเอาไว้เลยนะฮะ
คุณเคยเห็นผ้ายันแบบนี้ไหมผมจะให้ชมแต่คุณเป็นคนบาปคนเลวห้ามจับนะฮะ
นี่นะครับ นี่ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้เนื่องจากเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้ว เพื่อนตัวเองก็เล่นหุ้นเนี่ยแหละฮะ ครับ
แล้วเสียหุ้นไปประมาณสักหนึ่งร้อยล้านบาท แล้วเพื่อนก็บอกว่ามีโอกาสไปกราบ
หลังจากนั้นปุ๊บไอ้สิ่งที่เขาเสียไปทั้งหมด กลับมาบวก
เขาก็เชื่อว่าเป็นปฏิหารของผ้ายันอย่างนี้พี่หนุ่มไปได้มาจากไหนก่อนดีกว่า
เพราะเขาบอกเป็นผ้ายันที่หายากมาก คืออย่างนี้
ผมน่ะยืมเขามานะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะฮะกะว่าจะขอเขาสักผืนเหมือนกันนะครับ
เพราะผ้ายันผืนนี้นะครับคือผ้ายันฟ้าประธานพรนะครับของเซียนแปะนะที่ได้ชื่อว่าเป็นจอมขมังเวทแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
คุณผู้ชมครับลองไปแถวเยาวราชเจริญกรุงตอกโรงหมูสังเกตดีๆในร้านจะมีผ้ายันผืนนี้นะฮะติดอยู่
เราก็สงสัยเหมือนกันว่าผ้ายันผืนนี้เป็นของใครมาจากไหนและที่สำคัญเนี่ยผ้ายันนี้จะช่วยเรื่องอะไร
คืนนี้เรามารู้คำตอบกันแน่นอนว่าเซียนแปะเป็นใคร
เราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญเราทุกท่านเลยนะฮะเชิญครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ บุคคลเหล่านี้คือผู้ศรัทธาเซียนแปะที่รวมกลุ่มโดยไม่หวังผลประโยชน์ใดๆโดยใช้ชื่อว่า
กลุ่มผู้นิยมวัตถุมงคลอาจารย์โง่กิมโคยแปะโรงสีปทุมธานีครับ

ตอนนี้ก็ค้าขายพวกยาแผนโบราณอยู่

ผมประกอบอาชีพจำหน่ายพระเช่าบูชาพระเนี่ยครับ ก็คือ จำหน่ายพระเช่าบูชาพระแก้วนะฮะ
พี่โจ ฮะ ที่ เป็นรองประธานจัดการแข่งขันไทยไฟท์ ใช่ ใช่เป็นทำ หนังทำหนัง คู่แรกทำ ละครทำอะไรแบบเนี้ย ไทยไฟท์ เป็น ผู้กำกับ เลย เมื่อก่อนทำ หนังเป็น ผู้กำกับ ท่านสุดท้ายนะครับคุณ หนึ่ง นะฮะ คุณหนึ่งพี่โจนี่เมื่อ ก่อนเคยเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอะไรอย่างงี้ ป่ะ เป็นผู้ กำกับเลยเนาะ สมัยเด็กๆอะเนาะครับ หนึ่งครับครับตอนนี้ผมทำเกี่ยวกับพระเครื่องครับ พี่หนึ่งตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ

คุณหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่นิยมชมชอบแล้วก็ศรัทธาในตัวอาแปะมาก

เริ่มต้นจากการที่คุณรู้จักอาแปะก่อน

ผมรู้จักมาจากเพื่อนในวงการพระเนี่ยครับเขาเขาถามผมว่าเออเนี่ยรู้จักเหรียญเหรียญอาแปะไหมเหรียญอาจารย์งกกิมโคย
ซึ่งนั้นผมผมก็ไม่รู้จักกันนะครับเพราะสมัยสิบกว่าปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ แรกเลย
แล้วก็ผมก็จากนั้นก็เก็บความสงสัยแล้วไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับผมอืม
แล้วก็เลยพอพออย่างเอออ่านประวัติท่านก็อย่างคร่าวๆอย่างผมไม่ติดอยู่คำพูดนึงครับ
แล้วก็ต้องหาวัตถุมงคลของท่านมาแขวนเนี่ยก็คือมีลูกศิษย์หลวงปู่เสงเนี่ยครับ
หลวงปู่เสงเนี่ยเป็นเป็นเกจิดังของจังหวัดปทุมนะครับครับ
และลูกศิษย์ถามท่านว่าเนี่ยนอกจากหลวงนอกจากเกจิในในในจังหวัดปทุมแล้วเนี่ยผมสามารถไปไปไหว้ใครได้อีก
หลวงปู่เสงท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยนอกจากฉันแล้วเนี่ยก็ให้ไปหาอาจารย์แปะอาจารย์โง่กิม
หลวงปู่เสงบอกเลยว่าให้ไปหาแปะเซียนนี่แหละ เซียนแปะนี่แหละ ใช่ครับ

ผมก็เลยเออก็เลยศรัทธาท่านก็เลยหาวัตถุมงคลของท่านมาบูชา
เซียนแปะเป็นใครมาจากไหนแล้วเขาทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นเซียน
ตามประวัติที่ที่อยู่ที่สารเจ้านะครับก็คือมาจากเมืองจีน
แล้วก็มาเติบโตที่เมืองไทยมีโรงสี เขาเลยเรียกอาแปะโรงสี
อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยนะฮะ อยู่ที่จังหวัดอะไรฮะครับ

ที่ปฐุมธานีแกเป็นเจ้าของของ
ของโรงสีข้าวเลยเป็นเจ้าของโรงสีครับมีศาลเจ้าอยู่ศาลเจ้าหนึ่งชื่อศาลเจ้าปึงเถ่ากงที่อยู่หลังวัดมะขาม อืม
ท่านเห็นมันลกล้างท่านก็เข้าไปทำความสะอาดปัดกวาดแล้วก็บูรณะขึ้นมา
ก็เป็นที่เคารพสัทธาของชาวบ้านแถวนั้น
ท่านมีชื่อไหมฮะเซียนแปะ

ชื่อนาธีและชื่อจีนของท่านนะฮะ

แต่ปกติถ้าสมมุติเราจะได้ยินคำว่าเซียนเซียน
ก็คือเป็นบุคคลที่บำเพ็ญตน

และในทางคนจีนถ้าคนที่บำเพ็ญตนเป็นนักบุญ

บังเอิญว่าศาลเจ้าปึงเถ่ากงมาเป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์

จนกระทั่งท่านปึงเถากงมาเนี่ย
มาประทับร่างประทับทรงของอาแปะลุงศรี

เหมือนกับแบบคนมีวิชาขึ้นมา
สามารถที่จะช่วยได้รู้อดีตรู้อนาคต

จนกระทั่งเขาถึงเรียกว่าเทพสามตา
ตอนแรกผมมองภาพแวบแรกเหมือนใครรู้ป่ะ

จะมีไฝที่หน้าผาก เนี่ยฮะเหมือนอาจารย์นำวัดดอนศาลาเลยแล้วอาจารย์นำ ใช่
นี่ก็เก่ง มากเหมือนกัน เป็นอาจารย์ขุนพันธ์ด้วย ต้องมาถามทางพี่โจ เก่ง สุดๆเลย ใช่
บ้างพี่ไปรู้จักทางอาแปะได้ไงฮะ คุณนพพรก่อนเริ่มจากคุณนพพร คุณมดนพพรวาทิ
คุณมดเนี่ยแหละครับก็ศึกษาเรื่องนี้ว่ามีความเชื่อ
เพราะว่าปัจจุบันนี้ในการทำธุรกิจเมื่อก่อนนี้เราเอ่อ
นับถือเช่าบูชาพระเก็บสะสมพระใช่ไหมแต่ว่า
ณปัจจุบันนี้คือค้าขายโดยเฉพาะเราทำรายการทีวีเนี่ย
ยากของยากของยากของยากอะไรที่เป็นเมตตาม หานิยม
มหานิยมอะไรที่เป็นการที่ค้าขายก็เลยเริ่มศึกษาแปะ อืม
ตอนแรกพี่มดโทรถามพักพวกที่เป็นคนเก่าแก่ของเจ้าของร้านทอง
ที่เยาวราชก็ถามอาแปะโรงศรีไม่รู้จักแต่พอบอกว่า
เป็นอาแปะโง่กิมโคยเซียนแปะโง่กิมโคยอ๋อ
ทุกคนเป็นลูกศิษย์ลูกหาหมดทั้งถนนเยาวราชคนที่จะมาค้าขาย
และเป็นนักธุรกิจระดับประเทศระดับโลกที่อยู่บนถนนเยาวราช
นี้มีชื่อเสียงเป็นลูกศิษย์ของอาแปะ เขาบอกเลยว่าเจ้า

ดูที่ไหนที่ไม่ดีที่ไหนผีดุ
ที่ไหนที่ทำมาค้าไม่ขึ้น

เวลาผีไม่ได้ไปไล่ผีนะผมเพิ่งฟังจากพี่แก้ว

ทางทางพักพวกของคุณนพรว่า

เซียนแปะมาเป็นอาจารย์ให้กับเจ้าสัว
ระดับประเทศได้ยังไงฮะ

แล้วบังเอิญอาเจกที่น้องชายของป๊าเนี่ย
ไปรู้จักกับท่านอาจารย์เต็กเจียว
ซึ่งเป็นสินแสประจำของเจียไต
ปรากฏว่าท่านก็ไปคุยไปเล่าถึงความเก่งของอาแปะ

ไปเล่าให้กับอาจารย์เต็กเกียวฟังอยู่
บ่อยๆจันทร์เจียวก็สงสัยเราก็สินแสเราก็เก่ง

หาข้อมูลหาความรู้เรียนรู้จากเหล่าแปะเซียง ยอมไหม

ตอนหลังก็ยอมรับว่าอาแปะ เนี่ยเก่งจริง เก่งจริงเก่งจริง

เขายังมีลูกศิษย์ของอาจารย์เต็กเกียว

อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเทพในศาลเจ้า

แล้วก็ตามประวัติว่าเหมือนกับมีทางเจ้าหรือ
อะไรต่างมา อ่า ทางเซียนมาปราบ

สุดท้ายก็มีเซียนเนี่ยมาปราบจราเข้
แล้วก็ทำให้การค้าขายแถวนั้น
ก็เป็นแหล่งชุมชนค้าขายเจริญขึ้น

แล้วเซียนองค์นั้นก็เลยมาประทับร่างอา

ความสามารถรวมถึงอิทธิฤทธิ์ของเซียนแปะเนี่ย

ที่ที่ป๊ามาเล่าให้ฟัง

มีจัดงานวันเกิดให้อาแปะ

ร้านอาหารที่ที่เอามาทำอาหารเนี่ย

ปรากฏว่าฝนฟ้ามามืด

ลูกศิษย์ก็วิ่งไปตามอาแปะที่อยู่ในบ้าน
อาแปะก็เดินออกมาผ้าขม้าพาดบ่ามา

สักพักหนึ่งท่านก็จะโบกผ้าขม้าของท่าน
แล้วท่านก็เดินเข้าบ้านสักพักหนึ่งฟ้าก็เปิดโล่งฝนไม่มีตกเลย
เรื่องราวที่พี่เคยได้ยินมาปฏิหารที่บอกว่าพลิกชีวิตจากคนจนกลายเป็นคนรวย

จริงเรื่องนี้เนี่ยปาฏิหาริย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนนะในกลุ่มที่บูชาแปะเนี่ยสัมผัสด้วยตัวเอง
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่าที่มาเล่าเหมือนเล่านิทาน แล้วก็บอกว่าอิทธิฤทธิ์มากมายมหาศาล
แต่รู้ไหมว่าทุกคนที่ประสบเนี่ยบางทีชีวิตคนเราเนี่ยมีขึ้นมีลง
เวลาที่ลงเราเนี่ยก็ไม่ลงสุด เวลาที่เราคุยกันเนี่ยมันจะมีเรื่องที่แบบ จังหวะจังหวะที่แบบว่าเหมือนนักมวยเข้ามุมอะ
ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ยแต่ ว่ามันเราไม่เห็นทางออกเพราะเราไม่มีสติอืม
แต่พอบูชาแปะปุ๊บเราจะเห็นด้วยสติของเราเองเราจะบิด จากทางออกนั้นไม่ให้ชีวิตเราบอกว่าตกต่ำได้
นี่คือสิ่งที่ที่ทุกคนทุกคนเลย นะ จริงๆ ที่มาประสบการณ์ แล้วคุยกันเรื่องเดียวกันหมดเลยเจอ มาครับเจอมา เหมือนว่า
ในอดีตที่พี่พี่โจเคยได้ยินมาเรื่องราวเกี่ยวกับอาแปะเรื่องไหนที่ทำให้พี่เกิดความศรัทธา
เรื่องไหนที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ
อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นเป็นเราเองเนี่ยเราเป็นคนรุ่นใหม่ เราจะไม่ค่อยได้ฟังเรื่องเล่าอืม
เราจะศึกษาก่อนศึกษาว่าแปะนี่ดียังไง
แล้วเมื่อเราเชื่อเมื่อเราศรัทธา แล้วเมื่อเราบูชาท่านด้วยจิตที่ที่เป็น เป็นแบบบริสุทธิ์เนี่ยบริสุทธิ์นะ
เมื่อนั้นนะทุกคนจะได้รับปาฏิหาริย์จริงๆมดดำ
ถ้าเป็นเรื่องเล่าที่หรือว่าเป็นประสบการณ์จากตรงๆเนี่ยจริงๆพี่แก้วเนี่ย พี่แก้วเนี่ยจะ รู้เลยว่า จะได้ฟัง มาว่าต้องเป็น พี่แก้ว จะได้ฟังจะได้ฟังมาเยอะ
มาประทับอาแปะเนี่ยนะฮะ อาแปะกลายเป็นคนที่มีหูทิพย์

ไปทำพิธีให้กับ ลูกศิษย์ย่านสุขุมวิท

พวกลื้อจำไว้นะ ต่อไปข้างบนจะมีงูใหญ่วิ่ง

บนอากาศเนี่ยนะฮะ จะมีงูใหญ่วิ่ง

แล้วปัจจุบันนี้ไงก็คือรถไฟฟ้า

วันนี้เนี่ยเซียนแปะเนี่ยจากไปแล้ว

แต่แน่นอนว่าหลายคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา
ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนแก่หรือคนปัจจุบันเนี่ย
ก็ยังมีคำบูชาที่เทิดทุนท่านคือ
ถ้าบูชาเซียนแปะยังไงก็

ก็เพราะว่าเมื่อเวลาที่เราเราประกอบอาชีพเนาะ

แต่ณวันหนึ่งด้วยส่วนตัวเรา
เรามีอุปสรรคในการทำงานทุกอย่างติดขัด
ผมชอบไปนั่งหน้ารูปปั้นของอาแปะ
แล้วก็ บอกว่าบอกเล่าท่านว่า

ที่ลูกศิษย์ลูกหาหรือคนบูชาเนี่ย

ก็คือความรักความเมตตาที่ท่านมีให้ลูกศิษย์

ทุกวันนี้ยังมีลูกเต้ามีทายาท มีลูก

ตอนที่แปะไป
มีคนเช้ามามีคนไปรับแปะ

ลูกหรือคนแถวนั้นไม่รู้ว่าแปะไปไหน

เขาไม่รู้ว่า พ่อพ่อตัวเองเป็นสินแส ทำอะไรนะ วัน

เราดีเราเก่งเราอะไรไม่เคยเลย
แสดงว่าลูกกับครอบครัวก็ไม่รู้ว่า พ่อตัวเอง อากงตัวเองเป็นผู้มีปฏิหาร

แล้วท่านมีตอนทุกวันเขารู้กันหรือยังว่าท่านท่านเป็นเซียน

รู้แล้วแล้วยังไงคือเขามีทายงทายาทที่มีวิชาอย่างนี้ไหม
คงไม่มีเหลือลูกสาวอยู่คนคนเล็กฮะ อ๋อ

แต่ว่าเวลาที่เราจะทำที่เกี่ยวกับเรื่องแปะเรื่องอะไร

อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาแปะไม่อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม
แต่แน่นอนนะครับว่ายังมีสิ่งที่อาแปะเนี่ย มอบทิ้งเอาไว้ให้
ช่วงหน้านะครับจะกลับมานะฮะจะให้เห็นอย่างเช่นนี้นะครับ

ใครออกใคร มูไนท์ เอาละฮะกลับมามูกันต่อนะครับ

ผมอยากทราบว่าทำไมต้องถึงต้องชื่อว่า
ผ้ายันฟ้าประธานพร

ท่านได้รับประธานพวกยันพวกนี้

ให้ท่านมาใช้ยันเนี่ยเอามาช่วยเหลือ
พวกลูกศิษย์ลูกหาคนที่นับถือศรัทธาท่าน
เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ในเมื่อสิ่งนี้มาจากฟ้าเบื้องบน

ฟ้าประทานพรให้ทุกท่านโชคดี

นั่นเป็นคล้ายภาษาเทพครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นเขาบอกว่ากา
คือคำว่าตรานี่แหละฮะตราประทับ

หมาย ถึงฮูนี่ก็เหมือนกับตาประทับตราหนึ่ง
ตราประทับจริงแล้วผ้ายันเหล่านี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างฮะ

บ้านเรือนหันหน้าหันทิศทางที่ไม่ดี

พยันขึ้น แปะหน้าบ้าน บูชาท่านใช่ จบ

ผมอยากทราบว่าแกน่าจะเขียนให้ใคร
เขียนให้กับ เจ้าของร้านจิวเวลรี่ที่สีลมครับ

ครับนี่ผมได้มาจากลูกชายเจ้าของร้านจิวเวลรี่
แล้วคนคนนี้เป็นเจ้าของร้านจิลเวอรี่เองเลย
แต่พ่อของเขาเป็นเพื่อนของอาแปะ

ไปจิบน้ำชากาแปะที่โรงสีที่ปทุมบ่อยๆ

ผืนนี้เจ้าของเดิมดั้งเดิมได้มาตอนประมาณปีสองพันห้าร้อย
ตอนที่ท่านตั้งเปิดร้านจิเวอรี่ที่ศรีลม

เราก็ไม่ได้คิด

เนี่ยว่าติดมาว่าเอามาให้ลื้อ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

จะเป็นเพื่อนก็ได้เป็นลูกค้าก็ได้แต่ว่าสนิทกัน
เวลามาเนี่ยแกจะได้กลิ่นตลบอบอวนมาก่อนเลย

เหรียญนี่ขอชมหน่อยได้ไหมฮะอย่างบนโต๊ะเนี่ยคุณผู้ ชมเชิญ

อันนี้ อันนี้เป็นรูป อันนี้รูปถ่าย

หลังวิวแม่น้ำ หลังวิวแม่น้ำ นี่นะฮะ

หลังเป็นวิวแม่น้ำ ข้าง หลังจะเป็นแม่น้ำ ข้างหลัง เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้เป็นอะไรฮะอันนี้

แขวนคอ แขวนคอครับบางคนก็ห้อย ล็อกเก็ตเหรอฮะ

เหรียญนี้นะครับมีประมาณกี่เหรียญฮะ
เท่าที่สืบทราบได้ก็มีอยู่เก้าเหรียญ

เหรียญนี้เป็นของคุณนพพรวาทิน

แล้วแต่ละเหรียญเนี่ยก็เป็นเจ้าของระดับระดับประเทศระดับประเทศหมดแล้ว

คุณนพรก็สะสมเหรียญทองคำ เหรียญเงิน
แล้วก็สลับใส่กับเหรียญนวะเหรียญทองแดง

เนื่องด้วยการทำธุรกิจเนี่ย มันยาก

ก็บูชาแปะไปทุกที่ตลอดเวลา

เคยมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับวัตถุมงคลที่เอามาบูชาไหม

วันนี้ผมขอให้ขายของได้สักห้าหมื่นอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่ครับใช่ครับธรรมดาแล้วทีนี้ผมก็เลยเออ

ทำไมคุณไม่ขอสักห้าหมื่นสามอะไรอย่างเงี้ย

นี่กลายเป็นห้าหมื่นก็ห้าหมื่นเป๊ะเลย

แต่แปะเนี่ยท่านมาดึงเส้นผมออก

คืออย่างนี้ปัจจุบันนี้คุณนพรสะสมพระเยอะ
เป็นสะสมพระในอันดับต้นๆเลยของของ ประเทศใชของประเทศใช่ไหม
คุณนพรก็นับถือบูชาแปะ

เขาสปอนเซอร์สนับสนุนทีสามสิบล้านห้าสิบล้าน
คือได้เงินหลักสิบล้านเป็นของว่าเล่น

ก็ต้องอาศัยบุญบารมีของคุณนพรเอง
แล้วก็ประจวบกับสิ่งที่เรายึดถือ
ศรัทธาและสิ่งเหล่านั้นก็เลยทำให้คุณนพรเนี่ยผ่านพ้นธุรกิจ

ที่ซัพพอร์ตแล้วก็มีกำไรด้วย
ถูกไหมฮะก็ถือว่าเป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่ง
พี่แหลมเริ่มไปศรัทธาอาแปะได้ไงฮะ ครับ
เริ่มจากธุรกิจธุรกิจของแฟน
แฟนทำธุรกิจแล้วทีนี้ยอดขายเขาไม่ค่อยดี
ตอนนั้นก็กลายเป็นไม่ดีมาเป็นปีนะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ดีมาเรื่อย
เราก็ไปเปิดเราคนเล่นพระเนาะ
เราก็ไปเปิดไปเปิดอินเทอร์เน็ต

สะดุดครั้งแรกเลยเหรียญอาแปะลงสี
ตอนนั้นยังดูไม่เป็นเราไปเล่าให้แฟนฟัง
แล้วก็ไปที่ไปที่ปฐุมเลย

ก็ไปขอบอกว่าขอให้ธุรกิจมันดีขึ้นมา

เจริญรุ่งเรืองขายไม่ได้เนี่ยขอให้ขายได้

นับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ยังไม่มีเดือนไหนที่ขายไม่ได้เลย

แล้วตัวคุณยังไงที่คิดว่าอาแปะมาช่วยคุณอีก

ขอเลยครับอย่างวันนี้อะไรอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย

คุยเหมือนคุยกับคนแก่นี่แหละ
เหมือนคุยกับญาติผู้ใหญ่เรา เหมือนคุยกับอากงอาม่า ใช่ อยู่หน้าหิ้ง

พรุ่งนี้แปะช่วยผมหน่อย

เดี๋ยวผมจะเอาหูฉลามมาถวาย

บนหิ้งเรานี่แหละครับ ที่เราบูชาเนี่ยนะ
อย่างผมมีแต่หูอย่างนี้

ต้องบูชาอะไรบ้างน้ำชา น้ำชาหมากพลู

ส้มสี่ใบหมากพลู

น้ำชา น้ำชาห้าถ้วย

แต่เห็นบอกว่าด้วยความที่หลายคนเนี่ยรู้สึกศรัทธา
แล้วก็ ชื่นชอบในตัวอาแปะ
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเอ่ย
ผ้ายันเอ่ยทุกวันนี้หายากขึ้นไปทุกวันแล้ว

มันน้อยมากกับจำนวนของคนที่เขาอยากได้

เอาไปถ่ายเอกสารเก็บไว้อย่างนั้นเลยเหรอ?

จิตศรัทธาศรัทธาเราเท่ากันหมด
แปะเองก็เมตตาลูกศิษย์หรือคนศรัทธาเท่ากันหมด
แต่ว่าเรื่องของสะสมเรื่องของคอเล็กชั่น

ถ้าสมมุติได้ผ้ายันมาแล้วเนี่ย

นี้วันแรกถ้าใครท่านผู้ชมอยาก
จะรู้จักอาแปะคือใครปฏิหารของอาแปะเป็นยัง
ไงต้องติดตามได้ที่ไหนบ้างฮะ

วันนี้ขอบพระคุณทั้งสี่ท่านมากที่มาให้ความรู้เรื่องอาแปะกับเรา
ทำให้เราสองคนเนี่ยได้รู้จริง

ที่สำคัญขอบคุณพยันด้วยนะฮะที่ให้มาวันนี้จริง

ท่านผู้ชมฮะช่วงหน้าเราจะพาไปกราบสการะบูชาเซียนแปะที่วัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีกัน
บูชาตรงไหนให้เห็งให้ปังและบูชายังไงถึงจะถูกต้อง
ช่วงหน้ากลับมามูกันฮะ
ออกใคร มูไนท์ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
เซียนแปะจอมขมังเวทแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เรียกว่าจากคนธรรมดาเนี่ยนะฮะกลายเป็นเซียนที่หลายๆคนนับถือกัน
รวมถึงเครื่องรางของขลังของท่านเนี่ยนะก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็หายากมากนะครับ
แต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่วัดศาลเจ้า
สถานที่เกิดและเติบโตของเซียนแปะนะฮะ
รวมถึงเราจะได้ไปดูเรื่องราวของท่านนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นของตัวท่านบ้างกับที่แห่งนี้ครับไปชมครับ
ตามไปมูกันที่วัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีก่อนที่จะไปกราบสักการะเซียนแปะ
จะต้องไปกราบสักการะบูชา องค์เทพปึงเถ่ากงมาที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนครับ
ซึ่งจะมีเฮียดำคนเก่าคนแก่ที่คอยดูแลศาลเจ้าปึงเถ่ากงม่าอยู่ครับ
ปกปักรักษาหน้าน้ำตรงนี้มาขอท่านท่านเมตตาจริงๆ
ขอโดยแต่ถ้าขอองค์ปูทะกงนี้โดยไม่ต้องบน

กระทั่งองค์คุณอากงเคยสั่งเคยเข้าอาแปะแล้วก็สั่งนักสั่งหนาว่า
อย่าไปทำใครไปช่วยใครอย่าไปเอาตังค์เขาอย่าไปเรียกร้องตังค์เขา
ทำโดยให้เขามีความสุขอย่าให้เขามีทุกข์
สมัยก่อนเนี่ยมีแต่คนล่องเรือมาขอน้ำพุทธมนต์
มาขอพรท่านเพื่อไปค้าขายในกรุงเทพ
แล้วก็จะขายดิบขายดีตลอดมา
แล้วบางทีนะบางครั้งก็จะมีตะเข้ขึ้นมาแกล้ง
ตะเข้ลูกศิษย์พ่อปู่เนี่ยขึ้นมาลอยให้เห็นบ้างอะไร
บางทีก็เกยเรือมั่งแกล้งเกยมั่งเกยเนี่ย
แต่ไม่ได้ทำร้ายนะ ไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายเขา
เพราะเวลาเขาไปขายของที่กรุงเทพเนี่ย
จะเป็นพ่อค้าที่ไหนก็ช่างนะมาถึงหน้าศาลเนี่ย
ก็จะต้องเบาเรือปั๊บ ยกมือพ่อปู
ขอน้ำพุทธมนต์นะขอให้ลูกขายดิบขายดีนะ
แล้วก็น้ำพรมน้ำลูบหัวแล้วก็ พรมน้ำใส่ที่เรือใส่ของ
ด้วยความเมตตาขององค์เทพใครไปใครมา
ก็มักจะมาขอพรอยู่เรื่อยๆครับ
แต่จะมูอย่างไรให้ปังให้โดนเฮียดำ
เขามีวิธีที่ถูกต้องมาบอกกันครับ
ทั้งหมดจุดยี่สิบสามดอกแต่เราจุดไปสิบดอกก่อน

จุดไปสิบดอกแล้วไปบูชาพ่อฟ้าแม่ดินที่ละห้าดอก
พ่อฟ้าแม่ดินเหมือนหมายถึงว่า
ถ้าคนจีนเรียกว่าทีกงหรือทีตีแปรบ้อ

เราปักในเพราะเราปักก่อนเราปักในในนะครับ
แต่ละจุดก็จะมีป้ายบอกตำแหน่ง

จะได้กราบบูชาได้ถูกต้องครับ
ลับที่เฮียดำบอกไว้ก็คือ
เมื่อกราบไหว้บูชาองค์เทพแล้ว
จึงทำการขอพรได้นั่นเอง

ทีนี้ถึงหน้าที่เราจะขอแล้ว

ว่าเราต้องจะให้ถวายนู่นถวายนี่
เมื่อได้แล้วค่อยมาถวายให้ท่าน

ท่านเมตตาอยู่แล้วนะครับ
การบนนี่นะเป็นการบังคับท่าน

ภายในศาลเจ้าจะมีชั้นบน

เป็นที่เก็บของมีค่าของสารเจ้าไว้ด้วย

ญาตให้ทีมงานขึ้นไปเยี่ยมชมได้ครับ
ถือเป็นผ้ายันเก่าแก่ยันเซียนแปะ

ก่อนจะไปกราบสักการะบูชาเซียนแปะ

ปึงเถ่ากงม่านั้นเฮียดำมีเคล็ดลับเรียกทรัพย์เรียกโชคตบท้ายกันด้วยครับ
เมื่อเราขอพรจากพ่อปู่เสร็จแล้วก่อนที่เราจะลงจากศาลไป
เราก็ต้องมาบอกองค์ปีเสียทั้งสี่องค์นี้ด้วยว่า
พ่อปีเสียพรที่ลูกขอจากองค์พ่อปู่ปุงเถ่ากงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในศาลเจ้านี้ขอให้พรที่ลูกขอจงประสบผลสำเร็จกับตัวลูกด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุแล้วก็มาลูบใส่ตัวเก้าครั้งนะ
ถ้ามีกระเป๋าเราก็เปิดกระเป๋าโกยใส่กระเป๋าเราเก้าครั้งนะ
อย่าไปถูกศีรษะกระถูกปากนะเพราะเขาหวงนะครับเราโกยแค่นี้
ช้าอย่าไปทำเร็วช้าค่อยแบบเมตตาเขาก็เมตตาเรากลับนะครับ
องค์นี้ท่านปีเสียเนี่ยเรื่องการค้าดีนะครับ
ปีเสียองค์โน้นเรื่องข้าราชการดีช้าๆลูกให้นะค่อยๆ
แล้วมันทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่กับเราหมดนะครับ
จากศาลเจ้าปึงเถ่ากงมาเดินมาทางด้านหลัง
จะเป็นศาลที่ตั้งบูชาองค์เซียนแปะที่เหล่าลูกศิษย์ลูกหาจัดสร้างกันขึ้น
โดยมีอีเล็กลูกสาวคนเล็กของเซียนแปะเป็นผู้ดูแลครับ
เข้ามาถ่ายทำได้ แต่ยังไงยังไงอีเล็กก็ไม่ขอออกทีวีครับ
เลยให้เฮียดำเป็นตัวแทนนั่นเองครับ
เครื่องเส้นไหว้เซียนแปะส่วนใหญ่เป็นน้ำชาส้มสี่ผลหมากพลูผลไม้หรือตามจิตศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาครับ
ท่านไม่รบกวนลูกเขาอยากให้ลูกมาสบายๆเราทุกข์มาท่านจะรู้เลยท่านมองเห็นเลยนะ
เวลาเราขอแล้วก็เงยหน้าพูดอย่างนี้นะ ท่านมองเห็นแล้วนะว่าเราทุกข์จริงๆไม่มีการแกล้ง
เรื่องขอปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อย่างเช่นคนนี้ที่มาไกลจากจังหวัดพิษณุโลกเพื่อมาขอพรกับเซียนแปะนั่นเอง
คือผมขายก๋วยจั๊บอยู่ที่พิษณุโลก ลูกชายผม จบแพทย์ อยู่เชียงใหม่
ก็กำลังจะไปศึกษาต่อ เราก็เอ๊ะเราก็ไม่รู้จะขอใครเนาะ
เราก็ไม่มีพรรคไม่มีพวก เราก็มากราบอาแปะ
ว่าแปะขอช่วยลูกด้วยนะเพราะว่า ลูกชายจะไปเรียนต่อ
เสร็จปุ๊บผมกลับบ้านไปมีคนหนึ่งเข้ามาถึงเลย
แล้วเขาก็เดินมาก็คุยกันอย่างเงี้ยเขาก็บอกเอาลูกเรียนอะไร
บอกลูกผมเรียนแพทย์อยู่กำลังจะไปเรียนต่อ
เอ้าแล้วยังไงมีคนช่วยไหม มานี่เดี๋ยวผมจัดการให้
โดยที่ผมกับเขาไม่เคยรู้จักกันเลยไม่เคยมีบุญคุณกันเลย
เขาก็เป็นดำเนินการช่วยผมมาตลอด จนลูกผมได้เรียนต่อเฉพาะทาง
เป็นที่เรียบร้อยโดยที่ว่าเขาไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรจากผมเลย
เพียงแต่เขาต้องอยากจะช่วยแค่นั้นเอง
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยศรัทธาในตัวอาแปะ
นะครับเหตุการณ์ครั้งที่หนึ่งเหตุการณ์ครั้งที่สอง
ก็มาจับฉลากที่เมืองทองธานี

จำนวนคนกับตำแหน่งเนี่ย

ลูกมาไหว้อาแปะไหว้กับกงตะโกงมุสามาดู

เขาจะแบ่งเป็นบูธว่าแต่ละโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล

ผมก็ก่อนออกจากโรงแรมก็บอกอธิษฐานว่า

ว่าเราลูกจะไปจับฉลากเพื่ออยากรับราชการ
เสร็จปุ๊บลูกสาวผมก็ไปยืนเข้าคิว

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครมาต่อคิวเลย

ไม่มีใครมายุ่งไม่มีใครมาอะไรเลย
ก็เลยได้บรรจุเลย

ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่ศรัทธา

ก็ได้ยินกิตติศัพท์ก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาขอพรกัน
อย่างมิสเตอร์คิมชาวไต้หวันคนนี้
ก็บินมาเพื่อขอพรโดยเฉพาะ
เขาก็บินมาบ้านเราหา เอาไปห้อยคอ

บูชาแปะแล้วมีแต่ความเจริญอย่างเดียว
ก็เลยลองบินมาแล้ว来泰国几次了？
十几次了。 สิบกว่าเที่ยวแล้ว。

来四年了啦。 มาทั้งหมดสี่ปีแล้วอะ
มิสเตอร์คิมบอกกับเราว่า ตัวเองรับราชการทหารและใกล้เกษียณแล้ว
จะคิดจะทำการค้าขายเลยมาไหว้เซียนแปะก่อนล่วงหน้า
เพื่อให้ทำมาค้าขายดีครับ
เขาบอกตั้งแต่ว่าอาแปะมาครอบครัวก็ราบรื่นอยู่เย็นเป็นสุข
ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็การเงินก็ดีทั้งคู่
แฟนก็เป็นพยาบาล ก็ดีทั้งคู่มีความสุข
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่หลังจากที่สิ้นไปแล้วก็กลายเป็นเซียน
เป็นที่เคารพบูชาโดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนด้วยซ้ำไปนะฮะ
ท่านผู้ชมครับมูขั้นเทพรอเราอยู่แล้ว
อยากรู้ว่าหูทิพย์ตาทิพย์มีจริงไหมต้องฟังจากปากของเขาครับ
มูให้สุดกับมูขั้นเทพ อาจารย์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ไม้เท้าวันนี้เป็นทองคำนะเนี่ยคุณหนุ่ม
ครับ นี่เมื่อกี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยทำให้เราได้รู้อีกมิติหนึ่งเลยเกี่ยวกับผ้ายันที่ทำให้ค้าขายดี
พลิกชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี
เพราะว่าแปะคนหนึ่งที่มีเขาเชื่อว่ามีหูทิพตาทิพย์

เป็นเรื่องเรื่องราวที่มีการเล่าขานกันมานานจริงไหมฮะ

ทุกวันนี้มีแต่เราไม่รู้ว่าใครมีไง

หูทิพย์ตาทิพย์เป็นภาวะพิเศษ
ที่เกิดขึ้นแก่ผู้ใดผู้นั้นก็จะอวดตนไม่ได้

เคยไหมที่อยากรู้เรื่องนั้นอยากรู้เรื่องนี้
แล้วอยู่ก็มีคนโทรมาเล่าให้ฟัง

ไอ้หูทิพย์ตาทิพย์แต่โบราณการก่อนเนี่ย
มันเป็นฤทธิ์เฉพาะตัวเฉพาะตน

ของใครของมันมันมีอยู่จริง

เพราะอาจารย์ก็รู้เรื่องราวของคนอื่น

ก็จบเลยสินี่บอกบอกท่ามกลางคนมากมาย
ต่อให้เรามีสิ่งนี้เราไม่มีไม่ใช่หรอก
วิชาครูบาอาจารย์ท่าน

อาจารย์อย่างเมื่อกี้เนี่ยเนื่องจากว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่นะ

ลูกสาวคนเดียวเขายังไม่รู้เลยว่าพ่อตัวเองมีวิชา
คนธรรมดาอย่างพวกเรามีโอกาสที่จะมีหูทิพตาทิพย์ได้เหมือนกันเหรออาจารย์

แต่เขาก็จะได้ไม่ได้มีกับทุกๆคนนะมดดำก็สังเกตเห็นไหมเราเคยไปหาครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าที่ท่านเวลา
สวดหรืออธิษฐานครูบาชอบอธิษฐานแล้วท่านจะพูดคลอดคล้องเป็นกร
โดยที่มันไม่ได้มีคัมภีร์ในเล่มใดเลย

พูดออกมา แล้วหูตาท่านก็จะเห็นอะไรมากมายแต่ท่านไม่ได้บอกเรา อันนี้มันมีอยู่จริง
ภาวะทิพย์แบบนี้มีอยู่จริง ถ้าสมมุติเราไปเยาวราชร้านทองเอ่ยร้านค้าร้านขายร้านใหญ่ๆเนี่ย
มักจะมีผ้ายันผืนหนึ่ง ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นผ้ายันของอาจารย์คนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นคนเดียวกับเท่าแก่โรงศรีป่ะ ก็มีอยู่จริงเขามีบารมีของเขา ใช่ อ่าฮะ
ท่านได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับมันมีศาสตร์หนึ่งที่เกี่ยวกับคนจีนเรียกว่าฮูหรือยัน
ยันพวกนี้เป็นยันเทพลง นี่จะพูดให้ฟังนะ
ยันของจีนเนี่ยก็จะเป็นการอัญเชิญเทพ บารมีจากเทพเจ้า มันจะมียันไทยสวยประจำปี
หูหรือยันของคนจีนเวลาเขาเขียนเขาเขียนไงรู้ไหม หนึ่งไม่รู้ครับ
เวลาเจ้าจีนลงไม่ว่าจะเป็นเทพกวนอูเนี่ยเคยเห็นไหมเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้
เขาจะใช้พระผู้กัน เนี่ยอย่างนี้เลย
บางทีกัดเลือดเขียนด้วยมันเป็นพลังจากเทพเทวาแต่เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของคนจีน
เป็นยันกันแต่ถ้าเป็นฮูไทยสวย หนึ่งปีที่ผ่านไปเขาจะต้องเอาฮูไปเผาทิ้ง
อ้าวทำไม แล้วเปลี่ยนตรงกระถางทูบก็คือหางนกยูงที่เขาปักไว้นั่น ปักกัน
เขาจะเปลี่ยน ใช้สวยปีนึงจะเปลี่ยนองค์ไงมีหกสิบองค์ เขาจะเอาไปเผา
แต่ถ้าเป็นยันอย่างนี้คือยันไว้คุ้มครองตลอดกาล บางคนอาจจะไม่ได้ยันอย่างพวกเราหรอก
เพราะยันอย่างพวกเรามิ้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วตอนนี้จะเอาอะไรมาติดหน้าร้านแล้วจะล่ำ
เออมีไหมฮะ มีผ้ายันนารายทรงครุฑผ้ายันเพชรสงครามผ้ายันอะไรเยอะแยะมากมายเห็นไหม
นารายทรงคุดเหมาะสำหรับคนทำอาชีพอะไรพยันนารายทรงคุด
ข้าราชการพ่อค้าประชาชนแต่คนนั้นจะต้องกตัญญูเพราะครุฑ
คนบูชาครุฑคือคนที่กระตันยูเพราะฉะนั้นคนมีความกระตันยู
จงรักภักดีสองสถานนี้ข้าราชการก็เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง
พ่อค้าก็ซื้อง่ายขายดี เวลาคุณมีพยงพยานอะไรก็ให้ติด
เขาบอกให้ติดออกไปทางออกหน้าบ้าน ไม่ใช่ติดออกหน้าบ้าน
หมายว่าติดอยู่ในบ้านนั่นแหละติดอยู่ในร้านค้านั่นแหละ
แต่ให้ติดให้เห็นหมายความว่าเมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่ง
ต้องเป็นของโชว์เลยว่าโอ้โหอยู่กลางบ้านเพราะยิ่งเป็นยันหรือฮูหงจีนแล้วนะ
จะพลังจะออกมาจากตัวอัคระที่เทพลงไว้มันจะเหมือนกับเหมือนกับในหนัง
มันจะเป็นพลังแสงพนานุภาพออกมาในทุกทิศเท่าที่เห็นอืม
ต้องติดให้เห็น โอเคนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมูขั้นเทพของเราจริงๆครับ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมส่งเรื่องราวของท่านผู้ชมมาที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจของมูไนท์กันได้นะฮะ
พวกเรารับข้อมูลของคุณทุกครั้งแล้วเรา ถ้ามีเรื่องไหนดีเรื่องไหนเด็ด อืม
คุณจะอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนหมู่บ้านไหนตำบลไหนเราไปหาคุณแน่นอน
หรือถ้าเราไปไม่ได้คุณมาหาเราในสตูดิโอแห่งนี้
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกลับมาพบกับเราสามคนได้ใหม่นะครับ
มูตัวพ่อหมูตัวแม่แล้วก็หมู่ขั้นเทพนะครับในมูไนท์

มูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน

สวัสดี ครับครับสวัสดีครับ